สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีครับ ถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้เป็นวันหยุดแล้วนะครับหลายคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทย
แต่ก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่จะวางแผนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ
โดยเฉพาะประเทศพื้นบ้านของเรายิ่งตอนนี้เปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วนะครับ
มีการสัญจรข้ามประเทศกันมากยิ่งขึ้น
วันนี้ครับก่อนที่เราจะมาตรวจสอบสภาพอากาศในเมืองไทยของเรา

ไปดูสภาพอากาศที่นั่นว่าสภาพอากาศจะแตกต่างกับเมืองไทยมากน้อยแค่ไหน
แต่ละพื้นที่ตอนบนตอนกลางตอนล่างเป็นอย่างไร
วันนี้ครับใครที่จะเดินทางเตรียมวางแผนไปท่องเที่ยวตามจุดต่าง

เพื่อที่จะได้เตรียมวางแผนเดินทางได้ถูกต้องนะครับ
เราไปเริ่มต้นกันที่เมืองเศรษฐกิจอย่างย่านกุ้งกันก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบลักษณะอากาศบริเวณย่านกุ้งเนี่ยนะครับ

ถ้าหากดูจากกราฟิกจะสังเกตว่าท้องฟ้านั้นค่อนข้างโป่งโล่งนะครับ

นั่นก็หมายความว่าแดดกลางวันนั้นค่อนข้างที่จะแรงละทีเดียวนะครับ
สำหรับใครจะไปอุณหภูมิสูงสุดนะครับ

ประมาณ สามสิบเอ็ดสามสิบสอง องศาเซลเซียต
แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือ

หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียตนะครับ
คำนวณต่อไปจนถึงวันพฤหัส

ว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ

ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับ
ข้างที่จะแตกต่างกันระหว่างวันดังนั้น
สุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับ

จากย่านกุ้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า
ในแต่ละพื้นที่แต่ละส่วนของประเทศเมียนมาร์นั้นเป็นอย่างไร

เป็นบริเวณที่ติดกับทิเบตเนี่ยนะครับ
ดังนั้นจึงได้รับลมเย็นอากาศ

ต่อเนื่องใครจะไปนะครับคงต้องเตรียม
ตัวเรื่องของอุปกรณ์กันหนาวหน่อย
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศา

ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็แดดแรงครับ

ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวรวมมาถึงอุปกรณ์
แดดด้วย ตอนกลางของประเทศนะครับ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศานะครับ

บางพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สำหรับ

แต่เนื้อบางนะครับเพราะว่าช่วยกันแดด
ในช่วงกลางวันได้ดีเลยทีเดียวมากันที่ตอนล่างกันบ้าง

ตอนกลางวันจะมีอากาศหนาวเย็น

ง ยี่สิบเก้า สามสิบ องศา

ได้ในบางพื้นที่เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้

คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

ต้องพกอุปกรณ์กันฝนแล้วก็

ลต่อการท่องเที่ยวเดินทางรวมไปถึงการ

นี้มีคนเดินเข้าไปที่

คงทรงเหมือนกับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ

เพราะว่าตอนนี้เรายังคงได้รับอิทธิพลจาก

ที่เห็นสีฟ้าในขณะนี้คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
ยังคงพาดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่ายังสามารถที่จะทำให้เกิดเมฆ
แล้วก็เกิดกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง
หรือว่ามวลอากาศเย็นสีน้ำเงินสีฟ้าที่เห็นอยู่ในขณะนี้
สังเกตว่ายังคงมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเป็นระยะระยะนะครับ
แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับในช่วงต้นสัปดาห์ก็พบว่าค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังละทีเดียว
จะสังเกตว่ามีการแผลลงมาเป็นริ่มเท่านั้นนะครับ
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือแถวบริเวณทางตอนบนของภาค จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่
แต่ส่วนอื่นก็จะอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีกันนะครับ
เช้าวันนี้จากการคำนวณพบว่าจะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนของภาค
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเช้าวันนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ยังถูกปกคลุมไปด้วย
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียต
พื้นที่สีน้ำเงินแผ่ปกคลุมมาบางพื้นที่
แถวบริเวณทางตอนบนของแม่ห้องศรเชียงรายเชียงใหม่
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
อีสานภาคกลางเริ่มปรากฏสีเหลืองขึ้นแล้ว

เฉพาะบริเวณที่เป็นแนวภูเขาต่าง

การว่าของไทยเราจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
พื้นที่อาจจะเป็น สามสิบห้า องศาเซลเซียต

ตอนบนฝั่งตะวันตก
สุดพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดองศาเช่นเดียวกันนะครับ
นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนจนถึงตอนกลางอากาศก็จะเย็นกว่าวันนี้นะครับ
ส่วนตอนกลางของประเทศก็ยังคงได้สัมผัสอากาศอุ่นอย่างต่อเนื่อง
อากาศอุ่นแบบนี้ก็เนื่องมาจากกระแสลมฝ่ายตะวันออกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลอันดามันครับ

จึงทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้นได้แล้วก็มีอุณหภูมิสูงเกิดขึ้นได้
แน่นอนครับถ้าหากความชื้นเหล่านี้ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆแล้วก็กลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน
นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้เองยังคงต้องระวังเรื่องของสายฝน
โดยฝนส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในช่วงเช้าในบริเวณทางตอนกลางของประเทศ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
อิทธิพลทั้งหมดทั้งมวลที่ตอนนี้มาเยือนเมืองไทยของเรานะครับ
เริ่มต้นกันที่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูจุดสีน้ำเงินสีเขียว
นี่คือกลุ่มฝนที่คาดการณ์ว่าจะมีการตกในเมืองไทยของเรา
เริ่มต้นช่วงเช้ามีการตกในบางพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นบริเวณภาคอีสานตอนบน
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่ากลุ่มฝนจะยังคงมีการกระจายตัวอย่างต่อ
เนื่องเป็นกลุ่มฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นแถวนครพนมมุกดาหารแล้วก็จังหวัดเลยนะครับ
คำนวณต่อไปจนถึงช่วงเย็นนะครับกลุ่มฝนยังคงวนเวียนอยู่บริเวณ
กล่าวแต่ว่าเป็นฝนที่ตกเบาๆนะครับตกแบบมาไวไปไวตกเป็นหย่อมๆเท่านั้นก่อนที่กลุ่มฝนจะค่อยๆออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
มาดูฝนใต้กันบ้างนะครับจากการตรวจสอบ
พบว่าตอนนี้ฝนใต้เริ่มมีการขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้น
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างเลยทีเดียว
ช่วงสายวันนี้นะครับมีโอกาสตกแถวบริเวณทางตอนบน
ฝั่งอ่าวไทยนะครับในบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันชุมพร
ตอนกลางแถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนตอนล่างครับจังหวัดนาราธิวาสตกระดับปานกลางเท่านั้น
หลังจากนั้นครับยังคงมีโอกาสตกต่อไป
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างกับภาคกลางตอนบน
มาถึงช่วงบ่ายกลุ่มฝนย้ายไปฝั่งอันดามัน
โดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกหนักซึ่งนำไปสู่การเกิดขึ้นแรง
ส่วนช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้มีโอกาสตกหนักในบริเวณทางตอนล่างของภาคใต้
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั้งหมด
ที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราในวันนี้
ยังไงใครจะเดินทางท่องเที่ยวรวมไปถึงทำกิจกรรมกลางแจ้งต่าง
คงต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ

คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศได้ผ่านแอปพลิเคชันมายไทยรัฐครับ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ